เดือนนี้เป็นการ วางแผนการสืบสวนมาหลายเดือนแล้วครับแต่เนื่องจากว่าจังหวะ timing มันมันไม่ได้ตัวผู้ต้องสงสัยเองเดินทางออก
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนเนี่ยหลายครั้งมันเลยไม่ได้ไม่ได้ทั้งแก๊ง
อาจจะเป็นลักษณะอาชญากรรมเนี่ยข้ามข้ามประเทศเลยเรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติ
มันการอุ้มบุญเด็กเนี่ยเอาออกไปคลอดที่ต่างประเทศแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย
ตัวแม่กลับมาลักษณะนี้มันเป็นบุญที่เราคิดอย่างนี้ควรจะทำ
ก็คือหยุดการกำเนิดเด็กที่ที่มันจะเป็นปัญหาของของสังคม
ไม่รู้เด็กพวกนี้จะถูกไปกระทำอะไรบ้าง
อันนี้เป็นการหยุดกระบวนการเหมือนค้ามนุษย์เลย
อยู่ในงานครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปคือ
รับเชิญของเราเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
คือพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ถ้าจำกันได้คือจริงวันนั้นที่เราเชิญรองต่อศักดิ์มาเนี่ยนะคะ
เราจะคุยเรื่องข่าวเนี้ยค่ะเพราะว่าข่าวนี้ตอนที่เข้าไปจับกันเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะคะเป็นข่าวที่ใหญ่มาก
แต่ถ้าพูดกันตามตรงคือว่าเป็นข่าวที่ใหญ่
แต่ในช่วงนั้นข่าวของไทยก็มีหลายข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ติดต่อกัน
แล้วก็กินพื้นที่สื่อค่อนข้างมากนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปอาจจะไม่เต็มสิบปีเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าคือหลายปีก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยมีการพูดถึงเรื่องอุ้มบุญ
พูดถึงว่าเขาทำกันยังไงแบบไหนเรียกว่าอุ้มบุญ
แบบไหนทำถูกกฎหมายแบบไหนผิดกฎหมาย
แล้วประเทศไทยเนี่ยแบบไหนที่เอ๊ะบาปไหมคะผิดหลักศาสนาใดไหมคะ
คือตอนนั้นประเด็นเหล่านี้นะคะวนเวียนอยู่ในช่วงไม่เต็มสิบปีดีนะคะ
แต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องนี้อยู่
รองต่อศักดิ์ที่เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าข่าวนี้ที่ออกมาเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เต็มกำลังเลยนะคะคอมมานโดเก้าศูนย์สี่เข้าไปด้วยนะคะ
ปคมคือตำรวจปราบค้ามนุษย์เข้าไปด้วย
แล้วก็ส่วนที่กำลังกันหลายหน่วยงานที่เข้าไปแล้วก็รวบได้
คำว่ารวบได้นะตอนนั้นประมาณช่วงกลางกลางเดือนเนี่ยนะคะ
อาจจะยังไม่ได้ครบซะทั้งหมดถ้าสาวจริงนะคะ
สาวจริงจริงอาจยังไม่ครบทั้งหมดด้วยซ้ำแล้วก็ไม่รู้ตกลงว่ามีกี่กลุ่มก้อน
มีกี่แก๊งกันแน่ที่ทำนะคะถ้าเราเอาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ตลบกลับมานะตอนนี้ ก็น่าตกใจที่ยังทำกันเป็นล่ำเป็นสรร
จำนวนคุณแม่ที่รับจ้างเป็นแม่อุ้มบุญนะคะ
บางคนไม่อยากให้เรียกอุ้มบุญให้เรียกอุ้มบาปนะคะ
ก็มีจำนวนไม่น้อยเด็กที่คลอดแล้วก็มีนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเราจะไล่เรียงลักษณะของเด็ก
ลักษณะของแม่ลักษณะของแก๊งลักษณะของในหน้าและสถานพยาบาล
คือตกลงแล้วที่เราเคยพูดกันไปเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
เรายังเจออยู่นะคะทีนี้ความน่ากลัวของข่าวนี้ก็คือตรงที่ว่า
เราไม่แน่ใจนะคะว่าปลายทางของเด็ก เขาไปเป็นลูกจริง
หรือว่าเด็กจะถูกนำไปหาประโยชน์ในรูปแบบอื่นที่เข้ารักษณะค้ามนุษย์
คือถ้าเราจะคิดในแง่ร้ายมันไปได้หมดนะคะคุณผู้ชมว่า
โตขึ้นมา จะขายอวัยวะไหมนะคะหรือโตขึ้นมาเอาไปให้ค้าประเวณีไหม
คือถ้าจะคิดแบบระยะยาวแล้วคิดไปในแง่ร้ายเนี่ยมันไปได้หมดนะคะที่เข้าข่ายของการค้ามนุษย์
แต่เอานะตอนนี้ก่อนที่ไปจับกันมาแล้วก็คนที่ทำงานร่วมกันตลอดหลายปีนี้
วันนี้รองต่อศักดิ์ไม่ได้มาแต่คนที่รู้ไม่น้อยไปกว่ากันคือสองท่านในรายการนะคะ
ท่านแรกคุณหมอเป็นประธานกรรมการเวชศาสตร์เจริญพันธ์ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ
นายแพทย์กำทรพฤกษานานนท์ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะ
ก็อยู่ในข่ายของการค้ามนุษย์เหมือนกันรอบนี้มาจะมาคุยเรื่องเนี่ยค่ะต้นทางของการค้ามนุษย์
ถ้า จับต้นทางไม่ได้มันไปถึงปลายทางได้เลยนะคะ
จากการค้ามนุษย์คุณรณสิทธิ์พฤกษยาชีวะนามสกุลค
ท้ายกันนะคะสวัสดีค่ะทั้งสองท่าน เอ่อก่อนหน้านี้เราก็คุยกันก่อนเข้ารายการบอกว่า สวัสดีครับ
โอ้โหเราคุยกันมาก่อนหน้านี้เรายังต้องคุยกันอีกเหรอคะเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เราคุยกันตอนนั้นแบบอีลุงตุงนังมากเอ๊ะไม่รู้จะจัดระเบียบจัดยังไงกัน
จนกระทั่งมีกฎหมายแต่ก็ยังมีใช่ครับก็ยังมีลักษณะอุ้มบุญคือเอางี้ก่อนนะคะ
คือการอุ้มบุญอุ้มบุญถือเป็นค้ามนุษย์เลยไหมคะคุณหมอ ไม่ไม่ครับผม
จริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์ของการที่ตั้งครรภ์แทนผมอยากใช้คำว่าตั้งครรภ์แทนนะ เอ่อ ตั้งครรภ์แทน
เขาออกแบบหรือว่าดำเนินการเพื่อจะช่วยตอบคำถามหรือช่วยตอบโจทย์ในคนไข้ซึ่งไม่สามารถตั้งครรภ์ด้วยตัวเองจริง
ค่ะ เราต้องยอมรับว่าคุณแม่บางท่านเนี่ยมีความพร้อมทุกอย่างมีความเหมาะสม
มีประเด็นเดียวก็คือว่าเขาไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ เช่นอาจจะเป็นเนื้องอกมดลูกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทำให้ขัดขวางกระบวนการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยการตั้งครรภ์แทนเป็นทางเลือกอันหนึ่ง คือคือในรูปแบบเนี่ยอันนั้นโอเคเลย อืม
แต่ว่าเนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยนอกจากใช้ตอบ ปัญหาเรื่องการมีบุตรยากแล้วเนี่ยบางครั้งบางคราวมันถูกนำไปเหมือนกับว่าไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย
เช่นการทำพูดง่ายเหมือนกับผลิตเด็ก

ก็เป็นสิ่งที่ ทุกประเทศ

ทำให้กระบวนการนี้ได้รับการดูแล
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นการทำเป็นการค้าเป็นธุรกิจ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นกฎหมายสากลครับ

ใช้ชื่อว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
ที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์

ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ได้รับคำชมเชยจากหลายประเทศมาก ค่ะ
เพราะว่าเป้าหมายเราไม่ได้จะไปจับไปเข่นฆ่าใคร

ที่เมื่อเขาดำเนินการเกิดมาด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาควรจะมีใครสักคนหรือว่าสักหน่วยงานหนึ่งช่วยเขาหน่อยไหม
เพราะเขาอยู่ตรงกลางไงฮะ ไม่รู้ลูกใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้อันนี้คือวัตถุประสงค์เริ่มต้นนะครับ
เวลาเราพูดว่า เน้นพูดเอาแบบสั้น

การที่จะบอกว่าอุ้มบุญ ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเนี่ย
ถ้าเทียบกับข่าวนี้ที่ไปจับเนี่ยนะคะ
ตัวที่บอกว่าถูกกฎหมายกับผิดกฎหมายคืออะไรคะ

ตัวว่าที่คุณแม่หรือว่าตัวคนที่จะมาเป็นคนอุ้มบุญเนี่ย

แล้วเขาต้องรู้ด้วยว่าเขากำลังจะทำอะไรอยู่

คุณแม่หรือว่าคุณคนที่เป็นเจ้าของเซลล์สืบพันธุ์ทั้งไข่และอสุจิ
ก็ต้องรู้ความรับผิดชอบของตัวเอง ค่ะ

เด็กเนี่ยคนนี้เกิดมาอยู่ระหว่างกลางนะครับ

มีปัญหามีข้อถกแย้งกันเยอะแยะไปหมด
กฎหมายอันนี้เตรียมการไว้ให้พร้อมเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผ่านกระบวนการนี้เสร็จสรรพแล้วเนี่ย
แม้กระทั่งเขาป่วยนะฮะก็ไม่ต้องมาเถียงกัน
ว่าเขาจะรักษายังไงยังไงอะไรเนี่ยมันมีการวางแผนตกลงกันล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะปลอดภัยและที่สำคัญก็คือว่า ในทางกฎหมายเนี่ย
เขาก็เป็นลูกที่แท้จริงของพ่อแม่ที่อยากจะมีเขา มันจบเลย อืม ค่ะ
คือไม่ต้องมาเกี่ยงกันว่า ของใครอ่าเด็กของใครเอ่อ ไม่ต้องเถียงกันแล้ว
ใครต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะคือคือทำไว้ตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทาง
ครับใช่ครับ คืออย่างที่บอกนะคะคือตัวกฎหมายเนี่ยถกกันจนออกมาว่า
ต้องให้เด็กเป็นเป็นศูนย์กลางในการพูดถึง อันนี้คือประเด็นตอนแรก
ว่าอ๋อแม่มาจากไหนพ่อมาจากไหนใครเป็นคนอุ้มเขาเก้าเดือนไม่ใช่
เอาตัวเด็กเป็นตัวตั้งค่ะ ตั้งเป็นศูนย์กลางไว้ก่อนเลย
ทำยังไงให้เด็กได้รับการป้องกัน ซึ่งเท่ากับว่าเรียนเอาเอาตัวข่าวเลยนะคะ
คือที่ไปจับเนี่ยเท่ากับว่าทั้งหมดนั้นผิดกฎหมายหมด ผิดครับผิดแน่นอน
เพราะอะไรคะคือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เชื้อไม่รู้ไข่ว่ามาจากไหนหรือว่า
ตัวแม่ไม่รู้ว่าใครเป็นไข่เป็นเชื้อแล้วมาอยู่ในร่างตัวเองหรือยังไงคะ
อันที่หนึ่งเนี่ยก็เราไม่รู้ว่าคนที่มาเอ่อต้องการจะมีลูกเนี่ย
เป็นผู้ที่อยากจะมีลูกจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามาทำให้เกิดเด็กด้วยวัตถุประสงค์อย่างอื่น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขากังวลกัน ประเด็นที่สองก็คือเราก็ไม่แน่ใจว่า
คุณแม่ที่ว่าเป็นคุณแม่อุ้มบุญเนี่ยรู้ไหมว่าตัวเองกำลังจะเจออะไร
มีความเสี่ยงอะไร และความรับผิดชอบของตัวเองคืออะไรนะครับ
ขอขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะคือไม่ไม่รู้ไข่ของแม่ไม่รู้เชื้อของพ่อ
อันนี้พอจะนึกออกแต่คุณแม่ที่ต้องตั้งคันตั้งเก้าเดือนเนี่ยนะคะ
ไม่รู้นะครับ แปลว่าอะไรคะไม่รู้คือฉัน คือการตั้งครรภ์ ฉันตั้งครรภ์ให้ใครนะ
อย่างนี้เหรอคะ ส่วนหนึ่งครับแล้วตัวเขาเองการตั้งครรภ์เช่นนี้มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
เช่นบางครั้งบางคราวก็อาจจะเกิดมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างการตั้งครรภ์มีการตกเลือด
แล้วก็มีเสียชีวิตหลายรายแล้วนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่มี คุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ
ที่ฉันถามคุณหมอเอาคร่าวเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายไปว่าไปเรื่องการแพทย์ซะทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือนิยามทางนิยามทางการแพทย์ที่เขียนไว้ในกฎหมายมันจะมีผลในการจะจับไม่จับจะบอกว่าผิดไม่ผิด ใช่ไหมคะ มีความเสี่ยง ด้วยด้วยใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะคุณหมอมาที่คุณรณสิทธิ์ก่อนค่ะ
คุณรณสิทธิ์คราวที่แล้วที่เราเจอกันไม่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องปลายทาง ครับผม
ถ้าต้นทางมันพาไปถึงปลายทางก็ต้องมาสกัดที่ต้นทางด้วย
ตอนนั้นที่คุยกับคุณรณสิทธิ์คือเรื่องของการค้าประเวณี ใช่ไหมคะครับครับ
ซึ่ง ถ้าเราถามถึงการค้ามนุษย์เราจะนึกถึงว่าพาเด็กไปค้าประเวณี
อันนี้นึกเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่จริงค้ามนุษย์ในนิยามร่มมันใหญ่มากใหญ่มาก.
ซึ่งอันนี้ที่เราพูดถึงอุ้มบุญมันจะซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่ใช่อุ้มบุญเท่ากับค้ามนุษ
ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมแต่อุ้มบุญจะพาไปถึงค้ามนุษย์เนี่ยไปเข้าไปเข้ากลไกไหนคะ
มันมีสิทธิ์นะครับว่าการอุ้มบุญเนี่ยจะเลยเถิดไปถึงกรณีค้ามนุษย์
ตรงที่ว่าเราจะต้องมาพิสูจน์ทราบหลังจากที่เด็กคลอดออกมาแล้ว
ว่าปลายทางเด็กพวกนั้นไปตกอยู่ที่ไหน
ถ้าสมมุติไปตกอยู่ในลักษณะการแสวงหาผลประโยชน์ แปด รูปแบบ
ตามที่พรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์กำหนดเอาไว้
นั่นคือเขาก็อยู่ใน ฐานะผู้เสียหายแล้วก็เป็นคดีค้ามนุษย์

พิจารณาจากจากสุดท้ายว่าชีวิตเด็กไปตกที่ไหน

อย่างเช่นอย่างอ๋อเดี๋ยวนะคะ
คือจริงอันนี้ที่ไปจับเนี่ย
ต่อให้เด็กยังไม่คลอดออกมามันสา
มันพอจะสามารถบอกได้เหมือนกันว่าเด็กจะไปไปตรงไหนใช่ไหมคะ คือว่า
คือว่าการการการตั้งคันแทนเนี่ยครับ เราก็
เราก็หวังว่าผู้ที่ต้องการให้มีการตั้งคันแทนเนี่ย
อยากที่จะรับเลี้ยงเป็นลูกจริงๆ

แต่ว่าอย่างที่ทางคุณหมอได้กล่าวไปว่า
มันมีคนบางกลุ่มที่อาศัยช่องทางนี้
ในการทำผิดกฎหมาย นะครับ

คือเราเราไม่สามารถฟันทงได้ณขณะนี้ว่า
เด็กที่เกิดมาแล้วเนี่ยต่อไปในอนาคตเขาจะเป็นยังไง

เราจะต้องเอ่อเราต้องตั้ง scenario ที่มันที่มันรุนแรง

ว่าเด็กเหล่านี้อาจจะ สุดท้ายไปตกอยู่ในขบวนการค้ามนุษย์
ขบวนการค้ามนุษย์ก็คือมีการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ
แรงงานขอทานนำคนลงเป็นทาส
หรือแม้กระทั่งตัดอวัยวะขายอวัยวะนะครับ

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า
เด็กเหล่านี้ ต่อไปเนี่ยปลายทางเขาเป็นยังไง

ก่อนที่จะมีพรบการตั้งคันแทนนะครับ
ก็มีเด็กอยู่จำนวนมากนะครับ
ที่ที่ที่เกิดจากการตั้งครรภ์แทนเนี่ยครับ

ป่านนี้เรายังไม่ทราบเลยว่าชะตาชีวิตเขาเป็นยังไง
ณตอนนี้ถ้าสมมุติเราเอาตัวข่าวเป็นหลักนะคะ

ขบวนการ อุ้มบุญ
โดยที่เด็กปลายทางจะไปอยู่ที่จีนทั้งหมดไหมคะ

หรือว่าบางส่วนอยู่ในไทยด้วยคะ
สำหรับขบวนการที่ว่านี้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ไปที่ประเทศจีนทั้งหมด

โดยที่คนที่อุ้มบุญเป็นคนไทยทั้งหมดไหมคะ

ในล็อตนี้นะในช่วงนี้อันนี้อันนี้คนไทยครับ
คนไทยทั้งเป็นคนไทยอุ้มบุญให้
แต่ว่าปลายทางเด็กจะไปจีนทั้งหมด

แต่ว่าที่อ่านเจอคือว่าเจอทั้งคนที่ร่วมขบวนการ
ที่เป็นคนจีนและที่เป็นคนไทย

ซึ่งเขาเหล่านี้คือเท่ากับขบวนการเดียวกันหรือไม่คะ

คือเขามีเท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็ทำร่วมงานกันนะครับ
เป็นเป็นทีมว่าใครจะทำหน้าที่อะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็มีนายทุนซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าการทำเช่นนี้

ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยผิดกฎหมายจีนด้วย

กฎหมายที่ว่าเนี่ยเขาลงโทษค่อนข้างรุนแรงนะครับ
คุณแม่อุ้มบุญเท่าที่ทราบเขาลงโทษได้ถึงประหารชีวิต

ใช่ใช่ประหารชีวิตครับ
ส่วนคนที่โฆษณาว่ามีการอุ้มบุญหรือว่ามีการรับจ้างเนี่ย

แต่ว่ามันก็มีเงินอยู่ระดับหนึ่งนะครับ
ก็เลยหาประเทศที่เขาอาจจะทำได้ง่ายกว่าหรือเปล่า

คือถ้าสมมุติเราเอาตามตัวเลขที่เป็นข่าวนะคะคุณผู้ชม
ก็จะจับคนที่อยู่ในลักษณะการเป็นในหน้า

อาจจะสักสิบกว่าคนที่อยู่ในลักษณะของนายหน้า
คนแบบติดต่อประสานงานใดก็แล้วแต่นะคะ
คุณแม่อุ้มบุญเนี่ยยี่สิบกว่าตัวเลขนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันจะเคลื่อนไปเรื่อยนะคะ
แล้วก็ตัวเด็กนะตอนที่เข้าไปในช่วงกลางเดือนเนี่ย
อยู่ที่สองคนที่ไปคือที่เขากระจายไปหลายจุดจำได้ใช่ไหมคะ

น่าจะมีเด็กจำนวนไม่น้อย

เด็กส่วนใหญ่ยังอยู่ในท้องแม่
เด็กส่วนใหญ่คลอดแล้วอยู่ในประเทศไทย
เด็กส่วนใหญ่คลอดแล้วอยู่จีน
หรือเด็กส่วนใหญ่คลอดแล้วไปพักไว้เพื่อนบ้าน

คือเฉพาะเฉพาะล็อตนี้ก่อนนะครับ
คือเอ่อส่วนใหญ่เนี่ย
จริงแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ย จะไปคลอดที่ประเทศจีน
แต่ว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ประเทศจีนปิดประเทศ

บางคนก็อ้าวถึงเวลากำหนดแล้วอะ

ที่จับได้รอบนี้เป็นเพราะว่าเกิดการระบาดของไวรัสหรือเปล่าคะ
เลยทำให้คืออาจอาจจะง่ายต่อการ ปฏิบัติการที่เมืองไทยใช่ครับเลยเลยเลยมากระจุกอยู่อยู่ ที่นี่

ถ้าเราสรุปนะตอนนี้นะคะถ้าที่ฉันสรุปผิดบอกได้เลยนะคะ

การจัดการเนี่ยก็จะมีทั้งคนจีนและคนไทยเพราะว่าปลายทางเด็กอยู่ที่ประเทศจีน
ใช่ไหมคะคนไทยต้องร่วมอยู่ในแก๊งด้วยเพราะว่าก็อาจจะง่ายในการติดต่อหาคน

ตัวเด็กจะไปคลอดที่จีนเท่านั้นหรือว่า
จริงแล้วขบวนการเขาก็ให้เด็กคลอดที่เมืองไทยได้ค่ะ
จริงๆเท่าที่ผมทราบนะมีทั้งสองที่ ในเมืองไทยก็มีครับ อืม
ก็อย่างที่ผมเรียนว่าเรามีคนไข้ที่เสียชีวิต
เป็นคุณแม่อุ้มบุญ ก็ก็มีพอสมควรนะครับ มีอยู่เรื่อยๆ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวจะมาลองแจกแจงนะคะว่า
คือที่คลอดทั้งในประเทศไทยแล้วก็ที่คลอดทั้งที่เมืองจีนเนี่ยนะคะ

ทั้งทั้งเช่นจุดประสงค์ว่าอ๋อไปคลอดที่นู่นดีกว่า
เกี่ยวกับสัญชาติไหมอาจจะมีปลายทางที่พร้อมจะรับเลี้ยงจริง
คือตอนนี้ถ้าเราคิดแบบเลวร้ายที่สุดสำหรับตัวเด็กเนี่ยนะคะ
คือว่าเขาอาจจะไม่ได้ออกมาแล้วได้รับการเลี้ยงดูแบบเป็นลูกจริงนะคะ
ได้รับการใส่ใจดูแลแต่ว่าไปเพื่อหาประโยชน์อื่น
หรือเราคิดมากไปหรือเปล่าจริงก็แค่คนอยากมีลูกนั่นแหละ
แต่มีไม่ได้แล้วก็อาจจะยุ่งยากหน่อย
ถ้ามีที่ไหนทำให้ได้เขาก็อยากให้ทำให้
มันออกมาเป็นแบบไหนกันแน่นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของการจับเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกคือมีทั้งเป็นคนจีนแล้วก็มีทั้งเป็นคนไทยในสถานะ
เหมือนกับเป็นผู้ดำเนินการเป็นเรียกภาษาเราคือในหน้าอย่างนี้นะคะ

แล้วก็คุณแม่อุ้มบุญก็จับได้เยอะนะคะ

อาจจะอาจจะไม่มากนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงแล้วถ้าสมมุติ
คือสาวกลับไปเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
แล้วไปเมืองจีนเนี่ยหลายคนหรือยังนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวเลขที่ออกมาก็คือว่า

คนที่เป็นคุณแม่เนี่ยถ้าตัวเลขเอาตามข่าว

ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขโดยทั่วไป
หรือถือว่าสูงแล้ว
สำหรับการการมีแก๊งแบบนี้ค่ะ
เท่าที่ทราบนี่ดูเหมือนจะสูงกว่าเมื่อตอน
สมัยเริ่มเริ่มเหตุการณ์หลายปีก่อน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ที่เขาพูดนะครับ
แต่จะรับจริงยังไงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน

อย่างนี้นะคะเวลาเวลาเขาจะจัดหาผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงที่จะมาเป็นคุณแม่ที่ตั้งคันให้เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเขาตัวเขาอะตัวคุณแม่เขาจะรู้แค่ไหนคะว่า

แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยเจ้าของ
เจ้าของไข่เจ้าของเชื้อก็จะเอาลูกไปเลี้ยงเป็นลูกเขา
หรือตัวคุณแม่ไม่รู้อะไรเลยหรือยังไงคะ?
คือคือเมื่อเมื่อก่อนเนี้ยบางทีคุณแม่ไม่รู้เลย
แต่ว่าผมเชื่อว่าในล็อตหลังเนี่ยคุณแม่เขารู้อยู่แล้วว่า
จะต้องยกลูกให้กับให้กับคนว่าจ้าง
เพียงแต่บางทีไม่รู้จักหรอกว่าใครจ้าง
ขอให้มีคนมาขอให้ทำก็ทำละ
แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็บางครั้งบางคราวก็ได้เห็นรูป
บางครั้งเขาก็ไม่ได้เห็นลูกก็มี
คือถ้าสมมุติมันมาในลักษณะที่อย่างนี้เรียน

คือแบบนี้คือเป็นธุรกิจแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตัวคุณแม่อุ้มบุญเองเนี่ยยังยังมีปัญหาไหมคะ
ว่ายังแบบพอเสร็จแล้วผูกพันกับเด็กไม่ให้แล้วอะ

ในการที่จะทำให้คุณแม่จะต้องเอออ่า
ต้องยกยกลูกคนนี้ให้อย่างแน่นอน

ก็ถ้าเดานะมันก็คงต้องมีความรู้สึกบ้างแหละ

แล้วในเท่าที่เรามีข้อมูลนะคะ

ถ้ามันเป็นคุณแม่อุ้มบุญแล้วหนึ่งครั้ง
จะยังคงเป็นครั้งที่สองที่สามไหมคะ
คือจริงแล้วเนี่ยครับตามสรีระ
หรือว่าตามตามสภาพของร่างกายนะครับ
คุณแม่ที่จะมาเป็นผู้ที่อุ้มบุญเนี่ย

ควรที่จะมีบุตรมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
อันนี้อันนี้ตามตามตามความถูกต้องเหมาะสมนะครับคุณหมอ

แล้วก็ควรที่จะ อุ้มบุญได้
ต่อไปอีกสักครั้งถึงสองครั้งก็ควรที่จะหยุด

เพราะว่าเราไม่อยากจะให้เป็นการรับจ้างไง

แต่ว่าถ้าตั้งคันแทนให้กับพี่น้องหรือว่าคนที่เคารพนับถือกันทำได้ครับ

ไม่ต้องใส่เลือดก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่ต้องใส่เลือดเนี่ยเขาจะมีกระบวนการตรวจสอบที่เข้มงวด กว่า ค่ะ
ถ้ากรณีที่เป็นพี่น้องกันจริง ๆ พิสูจน์ทราบอย่างนั้น เพราะเขาเชื่อว่าถ้ามาพี่น้องด้วยกันจริง ๆ เนี่ย
โอกาสที่จะไปทำเพื่อธุรกิจการค้ามันน่าจะน้อย

ว่าโอกาสที่จะมีปัญหากับตัวเด็กน่าจะน้อย
คือเดี๋ยวนะคะคือ ในเมืองไทยทำเพื่อธุรกิจไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันญาติพี่น้องเท่านั้นไม่ใช่
จริงเป็นที่เขาอนุญาตไปแล้วเป็นร้อยนะครับหลายท่านก็ไม่ได้เป็นญาติซะทีเดียว นะครับ
แต่ว่า จะต้องผ่านกระบวนการในการคุ้มครองเด็กก็คือต้องมีการตรวจสอบประวัติจริงๆต้องต้องผ่าน
แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่คุณคุณรณสิทธิ์บอกว่าจริงแล้วก็ควรควรจะเป็นคุณแม่ที่ผ่านการมี

เราต้องการแน่ใจว่าอันที่หนึ่งเนี่ยตัวคุณแม่เองเนี่ยมีสรีระหรือมีความพร้อมในการที่จะตั้งครรภ์เพื่อการกำเนิดเด็ก เป็นอะไรคะ

หมายความว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้มีประเด็นอะไรต่างที่เป็นข้อห้าม
ที่จะแบบอันตรายต่อเด็กถ้าจะต้องอุ้มท้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็จะรู้จริงว่าการตั้งคันเนี่ยคืออะไร

ไม่ใช่กฎหมายถึงเขียนไว้ว่าคือมันผิดไหมคะถ้าเป็นท้องแรกของคนที่อุ้มบุญนะคะ
ถ้าตามกฎหมายนะผิดครับ

ไม่ให้มีการตั้งครรภ์แทนเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ ดิฉันควรจะ
ถามคุณหมอหรือควรจะถามคุณรณสิทธิ์คะว่าที่เขาทำกันอะ
ที่ทำกันแบบเป็นธุรกิจน่ะคือเขาระบุขนาดนี้ได้ไหมคะว่า
ต้องให้กินอะไรอ่าต้องดูแลขนาดไหนเสร็จแล้วเอาไปคลอดที่นู่นนะ
หรือเออคลอดที่นี่เดี๋ยวค่อยอุ้มไปที่นู่นคือมันละเอียดแค่ไหนคะ

คือเขามีวิธีการมีขั้นตอนของเขาอยู่แล้วนะครับว่า
ว่าจะต้องดูแลอะไรยังไงแต่อย่างอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ทางตัวทางตัวผู้ที่รับอุ้มบุญนะครับเขาก็พยายามที่จะ ดูแลเด็กในครรภ์ให้ดีที่สุด
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามุ่งหวังอะไรครับเขามุ่งหวังเงินค่าตอบแทน

ก็สุดท้ายก็ต้อง กำลังจะถามว่าเขาจ่ายเขา

ระยะนี้ได้เท่านี้ระยะสุดท้ายคลอดบุตรออกมาแล้ว
ส่งเรียบร้อยแล้ว คุณถึงจะได้ทั้งหมด

เขาไปคลอดที่ปลายทางคือที่ประเทศจีน

มันให้ผลต่างกันในแง่ของธุรกิจของแก๊งที่ทำไหมคะ

เอาให้ชัดเลยว่าเด็กครบสามสิบสองเนี่ยแข็งแรงไม่มีโรคอะไรนะ
แล้วค่อยพาไปหรือไม่ไปคลอดที่นู่นอยากจะได้บรรยากาศความรู้สึกคุณแม่หนีไม่ได้

คือถ้าสมมุติว่าเขาคลอดเมืองไทยแล้วก็ไม่ได้มีกระบวนการเปลี่ยนแปลงเอกสารหลักฐานอย่างอื่นเนี่ย
ปัญหาก็คือเด็กที่เกิดเนี่ยจะมีชื่อแม่เป็นชื่อคนคลอด แล้วก็ชื่อพ่อเป็นสามีของคุณแม่คนนี้
เนี่ยถ้าอุ้มไปแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาไงเรื่องทำพาสปอร์ตหนังสือเดินทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปถึงประเทศจีนก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้กระบวนการอะไรมากน้อยแค่ไหน
มันมีความยุ่งยากพอสมควร ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไปตั้งแต่ยังไม่คลอดดีไหม
แล้วพอไปถึงที่นู่นแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีว่าเด็กจะต้องไปทำอะไรหรือไม่
เท่ากับว่าคนที่เป็นแม่อุ้มบุญในแก๊งแบบนี้เนี่ยจะไม่มีฝากคันแน่ถูกไหมคะ
มีครับมีเขาก็ดูแลของเขาไง เขาดูแลของเขาก็มีคนมาช่วยดูแล
แล้วฝากคันก็ดูกันเอง เดี๋ยวนะคะคือฝากฝากท้องกับโรงพยาบาลฝากท้องกับสถานพยาบาล ก็มีเหมือนกัน
คือมีทั้งสองแบบเท่าที่ทราบก็คือเขาอาจจะฝากท้องกับโรงพยาบาลที่ที่ใดที่หนึ่งที่เขาคุ้นเคย
แล้วก็จะมีประเภทที่เขาอาจจะเอาเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของเขาเองมาช่วยดูแลก็มี
ซึ่งถ้าสมมุติถ้าสมมุติเราเราแม่อุ้มบุญฝากท้องกับสถานพยาบาล มันต้องให้ชื่อตัวเขาเป็นแม่ป่ะคะ ครับ
โดยโดยทฤษฎีใช่ แต่ว่าเวลาปฏิบัติมันก็มีคนที่ไม่ได้ทำตามนี้ก็มี แปลว่าอะไรคะ
โทษนะคะตรงไปตรงมาคือแปลว่าสถานพยาบาลต้องรู้เห็นด้วยถ้าจะเป็นอย่างนั้น
คือถ้าทำถูกต้องเลยนะครับชื่อในตอนฝากท้องจะเป็นชื่อคุณแม่ตัวคนที่อุ้มท้องก่อน
แล้วก็เอาหลักฐานเนี่ยไปยื่นในวันที่คลอดว่า ฉันเนี่ยมีข้อตกลงอย่างนี้ ค่ะ
แล้วก็เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายพอได้หลักฐานอย่างนี้
เขาก็จะไปเข้าไปที่ที่หน่วยงานที่ทะเบียนราษฎร์นะครับ
ทำการเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการ
คือนี่ก็คือตรงไปตรงมาเหมือนกับที่ทำถูกกฎหมายในเมืองไทย
แต่ถ้าสมมุติเข้ารักษณะจะไปปลายทางที่นู่นเนี่ย

ใช่เพราะว่าชื่อเนี่ยเขาเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่า ทะเบียนราษฎร์เนี่ยเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อให้ได้ อ่า
เพราะฉะนั้นถึงเป็นที่มาว่า อุ้มไปคลอดเมืองจีน

ดีกว่าเท่ากับอย่างที่ที่ฉันถามก็คือว่า
งั้นเขาก็อาจจะไม่ได้เลือกที่จะฝากคันแบบตรงไปตรงมา
ในสถานพยาบาลเขาอาจจะมีคนของเขาคอยดูแล

ซึ่งตรงนี้บางครั้งเป็นอันตรายอย่างที่ผมรู้กับ

บางครั้งเนี่ยการตั้งครรภ์เนี่ยบางทีมันเกิดมีภาวะแทรกซ้อน
เช่นตกเลือดบ้างคลอดก่อนกำหนดบ้างอะไรเงี้ย

เขาบางทีเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่า
คนไข้เนี่ยไปโผล่ตามโรงพยาบาลต่างๆ แล้วเกิดซักประวัติเยอะก็จะรู้
เขาก็จะดูแลเบื้องต้นทำการรักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง ค่ะ

ก็เป็นระยะที่มันบางทีก็จะหนักเกินไป

คุณรณสิทธิ์ค่ะคุณรณสิทธิ์รู้วิธีเขาทำไหมคะ
เขาจะให้คุณแม่อุ้มท้องกี่เดือน
แล้วเดินทางไปเพื่อจะรอคลอดที่นู่น
ก็คือจะเดินทางก่อนที่จะคลอด
ก่อนที่จะคลอดได้ ไม่นาน ใช่ครับ ท้องแก่ท้องแก่เหรอ อ้าวตกลง

มันก็เดินทางในระยะที่ยังไม่ถึงระยะเสี่ยง
แต่ว่าอย่างไปได้ คือใกล้ที่สุดใกล้ที่สุดที่จะคลอด

แล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกคือก็ไปจัดการกันที่นู่น
คือคลอดเสร็จแล้วคือคุณก็เป็นลูกของเจ้าของเจ้าของเงินพูดอย่างนี้
แต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าอย่างกรณีล่าสุดเนี่ยที่จะ จะพากันไปคลอดที่ประเทศจีนเนี่ย

ถ้าคุณถูกจับได้คุณถูกประหารชีวิตทันที
ถ้าเปรียบเทียบกันที่นู่นร้ายแรงกว่าที่นี่ด้วยไหมคะ

จริงมันเสี่ยงทั้งสองประเทศนะถ้าโดนนะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะกฎหมาย
แต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายอันนี้ต้องตั้งคำถามนะคะว่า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

ตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะปกป้องเด็กเป็นอันดับหนึ่งก่อน

ทุกอย่างมันมีการเข้าระบบมีการตามได้
ห่วงแต่อย่างเดียวคือตอนที่ยังไม่มีพรบ.

ทางการจีนเขาร่วมด้วยไหมคะ?
หรือว่าทางการไทยอย่างเดียวเท่า เท่าที่ทราบไม่ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาร่วมด้วยนะฮะเท่าที่ผมทราบ
แต่อาจจะผิดนะครับไม่ไม่ไม่ขอยืนยันดีกว่า อ่าน่าจะไทยอย่างเดียวครับเพียงแต่ว่ามัน ก็มีข้อมูลอย่างที่เรียนว่าเรามีหนังสือจาก กงสุล จากนคร กวางโจว คือเขาแจ้งมาว่าขอให้สื่อสารให้คนไทยทราบว่าขณะนี้มีคนไทยคุณแม่อุ้มบุญเนี่ยสี่คน ถูกจับแล้ว อ่า เริ่มประสาน งานแล้วใช่ไหมคะ อืม

จะได้รับในกรณีที่ตัดสินว่ามีความผิดเนี่ยสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต เขาเลยขอให้ทางการไทยเนี่ย

ความเข้าใจกับคุณแม่ทั้งหลายด้วย
ซึ่งอันที่จะเรียกว่าเป็นการขอร้องให้จับแล้วคงไม่ใช่

เพียงแต่ว่าเราเราแสดงให้เห็นว่า
ทางนู้นเขาเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นปัญหา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือถ้าเอาตามสถิตินี่นะคะ
อาจจะพอบอกได้ว่า
อนาคตของเด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะคะ
เช่นเอ๊ะเขาสั่งเป็นลูกแฝดไหมนะคะ
หรือว่าเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายไหม
หรือเป็นผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
แล้ว รูปโฉมนมพันธุ์เนี่ยนะคะคือว่าเคยมีการตามขนาดที่ว่า
ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ทิ้งเลย
หรือออกมาแล้วเป็นอีกแบบอ๋อไปได้ไปต่อได้

เพราะว่าถ้าคือเราพูดอย่างนี้มันเหมือนเป็นข่าวที่อาจจะไม่ได้

แต่ว่าจริงแล้วเรื่องนี้ถ้ามันขยายขึ้นเรื่อย

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเด็กแบบไหนที่ถูกเลือกไว้
และเด็กแบบไหนที่ถูกสั่งว่าควรจะทำขึ้นมาขาย

แต่ว่าอันนี้เมื่อมันถูกทำเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะ
มันจะข้ามเส้นของเรื่องสิทธิ
มันจะข้ามไปเป็นการละเมิดอยู่หลายมิตินะคะ
อันนี้เราพูดถึงกรณีอุ้มบุญที่ผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชม

มันมีคำสั่งมาเลยไหมคะ
มันเหมือนกับซื้อของอะแล้วสั่งได้อะนะคะว่า
อยากได้ผู้หญิงนะอยากได้ผู้ชายนะ
อยากได้แฝดนะแฝดหญิงชายหญิงหญิงชายชาย
คือมันมีออเดอร์ขนาดนี้เลยไหมคะคุณหมอ
คือเท่าเท่าที่ติดตามดู
ผมคิดว่าอาจจะมีในบางรายเหมือนกันนะ
ที่มีการกำหนดสเปคว่าต้องการลักษณะสไตล์ไหน
ดูตามพฤติกรรมที่เขาดำเนินการ

ส่วนใหญ่ก็คงจะเพียงที่ว่าขอให้ได้เด็กมาก่อน
แต่ว่าจะมีบางรายที่อาจจะมีพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยง
กับลักษณะที่มีการกำหนดคุณลักษณะบางประการอยู่

คุณรณสิทธิ์ค่ะเท่าที่เราได้ยินมานี่คือ

แบบคำสั่งคำสั่งเด็กเนี่ยว่าเด็กต้องออกมาอย่างนี้นะ

มีบางรายที่ที่ต้องการระบุอย่างนั้นนะครับ
อย่างเช่น จากประเทศจีนส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเด็กที่เป็นผู้ชาย
บางทีก็มีระบุมาว่าขอเป็นเพศชาย
ซึ่งจริงแล้วถ้าเราอิงกฎหมายเมืองไทยก่อนนะคะ
ในการอุ้มบุญถูกกฎหมายเนี่ย

มันก็เหมือนกับว่าเราเราเราทำแบบธรรมชาติเลย
คุณไม่จำเป็นที่ต้องเลือกเพศ
คืออุ้มบุญที่ถูกกฎหมายนะคะ
ก็คือทุกอย่างธรรมชาติเลย
แค่ตัวคุณแม่เขาอุ้มไม่ได้

ก็ให้คนที่ไว้ใจกันหยาดผีน้อง
หรืออาจจะไว้ใจการรู้จักกันอุ้มให้จบ
ก็คือพรบเนี้ยครับของของ ไทยเราเนี่ยครับ อ่า
ทำออกมาเพื่อที่จะเป็นการ
ตั้งครรภ์แทนในเชิงมนุษยธรรม
ก็คือทางพ่อแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะมีบุตรได้

ทางเชิงมนุษยธรรมไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณแม่กลัวเสียสรีระ ก็ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อเพราะมันต้องตรวจด้วยใช่ไหมคะว่าเหตุผลที่จะให้คนอุ้มบุญแทน
ไม่ใช่ว่าคุณแม่บอกไม่ไม่อยากจะ อ่า อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาต้องมีเหตุผล ต้องมีเหตุผล ต้องมีเหตุผลที่ผ่านทางคณะกรรมการด้วยใช่ไหมครับมีคณะกรรมการในการตรวจ ไม่ใช่อยู่ดีจะ
อุ้มบุญก็ตกลงกันได้จับมือกันไปไม่ใช่
ทีนี้ถ้าเรากลับมาที่กรณีอุ้มบุญแบบธุรกิจนะคะ

ของไข่ เลยแต่แบบอ๋ออยากได้ลูกผิวสีประมาณนี้อ่าอยากได้สีตาออกมาแบบนี้อยากได้เพศอย่างนี้ ไปหามาให้หน่อยหามาให้หน่อยนี่แปลว่าตัวเองไม่ได้ใช้ไข่ไม่ได้ใช้เชื้อตัวเองนะคะคือไปหามาให้หน่อยซึ่งมันก็จะเป็นอีกชั้นที่แบบมันอาจจะมีสถานพยาบาลไม่ว่าจะขโมยไม่ว่าจะขาย
ดิฉันไม่รู้ว่าเขาทำกันขนาดไหนคะคุณหมอ คือลักษณะอย่างนั้นคิดว่ามีอยู่นะครับโดยเฉพาะยิ่งในบางกลุ่มซึ่งเขาอาจจะอาจจะไม่ได้มีส่วนในแง่ของสายสัมพันธ์ทางด้านพันธุกรรมเลย มีอยู่เหมือนกันเพราะว่าอันเนี้ยบางทีเขาก็ไปหาไข่ แล้วก็หาสุจิมาผสมแล้วก็ไปใส่ในคุณแม่อีก อีกท่านหนึ่งมีอยู่แล้วครับ ค่ะ อืม โดยโดยที่เอาอย่างนี้เราจะเรียกว่าเขาอยากมีลูกของเขาเองเหรอคะ หรือมันคือหรือถ้ามันเป็นขนาดธุรกิจแล้วมันก็คงไม่ได้สนใจ
ว่ามันจะต้องอยู่ในร่องในรอยอยู่แล้วคะ ใช่เออ คือคือบางทีมันก็มีข้อสงสัยนะครับว่าผู้ที่ต้องการ ผู้ที่ต้องการมีบุตรเนี่ยอยากมีบุตรเพราะว่า อยากจะมีบุตรอยากจะมีลูกอะพูดง่ายๆอะจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอยากเอาไปใช้ในทางอื่น มันก็มี อย่างเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาผมเคยให้เอืม จ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับถึงขั้นไปไปเกือบที่จะมีการฝังไข่กันนะ ครับอืม

คะว่าคือถ้าขายให้เช่นขายเชื้อให้ขาย ขายให้อันนี้พอนึกออก แต่ที่พูดว่าขโมยเนี่ยคืออย่าลืมว่าเมื่อมันมีสถานประกอบการที่มันรับฝากหรือใดๆก็ แล้วแต่ ก็ไม่รู้มันเล็ดลอดออกมายังไงตั้งใจขายต่อหรืออะไรเดียไม่ทราบแต่ทีเนี้ยคือถ้ามันเข้าอย่างนี้คือมันสุดมากเลยนะคะคือมันสุดแม้กระทั่งว่า พครับ ครับอืมอืมอืม่อแม่เด็กที่จะรับต่อจากหลังจากคลอดแล้วคือคงไม่ได้ใช้ประโยชน์เพื่อการเป็นลูกแล้วอะเพราะไม่ได้มีหน้าตาอะไรละ
คนที่เขาอยากมีลูกจริงก็คงมีอยู่ในระดับหนึ่ง
แม้ว่าจะหน้าไม่ต้องเหมือนเขาก็ได้สีตาสีผมไม่เหมือนเขาก็ได้เหรอคะคุณหมอ
บางคนเนี่ยเนื่องจากอันนี้ผมมองในส่วนที่แบบโลกสวยนะ
บางทีมันก็มีเหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะไม่สามารถที่จะมี
พูดง่ายๆไม่มีไข่ไม่มีอสุจิ จำเป็นจะต้องใช้ไข่และก็อสุจิบริจาค

แต่อันนั้นมันเข้ารักษณะคือการกรองโดยกฎหมายอยู่แล้วนะ
แต่ว่าอันนี้ถ้าสมมุติเราพูดถึงธุรกิจนี่คือมันสุดได้หมดเลย
อ่านั่นก็แล้วแต่ไม่มีใครรู้เลย

เชิญค่ะลองอีกมุมลองอีกมุม ลองอีกมุมโลกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่

เพราะว่าเห็นแล้วเห็นแล้วว่าน้องออกมาแบบ
ใช่ยังไงก็ตามเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ใช่หน้าตาแบบคล้ายคุณอยู่แล้ว
อย่างนี้คุณไปรับเลี้ยงจากสถานรับเลี้ยง
โตมาระดับหนึ่งเพื่อให้เห็นโครงเห็นอะไร
แต่อันนี้คือเราพูดในกรณีที่มันไม่ถูกต้องนะคะคุณผู้ชม
ไม่ถูกต้องอย่างเดียวครับไม่ถูกต้องอย่างเดียว
ขอนิดเดียวค่ะเรียนไม่แน่ใจว่าต้องถามท่านไหน
คือตกลงเรื่องนี้ทำไมใหญ่ขนาดที่เป็นคอมมันโดเข้าไป
ขนาดเป็นสอบสวนกลางเข้าไปทำไมขนาดนั้นคะ
คือมันมันมีอะไรน่าหวัดเสียวหรือยังไงไหมคะ ครับจริงจริงแล้วเนี่ยอ่า
แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอาชญากร ต่างประเทศด้วย
เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของทางระดับเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่
จะต้องเตรียมตัวขั้นสูงสุดเอาไว้ก่อนเผื่อที่จะ รับรองรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้

สี่ห้าแสนไม่น้อยนะคะสำหรับการตั้งคันของคนคนหนึ่งนะคะ
แต่ว่าผลที่ออกมากับชีวิตชีวิตหนึ่งอะค่ะ
อันนี้ที่เราไม่รู้ว่าเขาถูกใช้ประโยชน์อย่างไร
ซึ่งถ้าครอบด้วยกฎหมายไทยจริงแล้วปกป้องไว้อยู่หลายมิตินะคะ
แต่ถ้าเข้ารักษณะผิดกฎหมายอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมข่าวนี้